คุณผู้ชมครับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ
ว่าเหตุการณ์ระเบิดนั้นเกิดขึ้นจากสาเหตุใด
รวมทางผู้อยู่เบื้องหลังนั้นเป็นใครกันแน่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตมานะครับ
ว่าทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขตเชลซี
ซึ่งไม่ใช่ศูนย์กลางทางการค้าหรือว่าศูนย์กลางทางการเงิน
แต่ว่าทำไมมีการโจมตีในพื้นที่นี้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
นี่คือภาพของเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงสหรัฐ

ที่ลงพื้นที่ถนนสาย ยี่สิบสาม เขตเชลซี
ย่านแมนฮัตตันของนครนิวยอร์ก
หลังเกิดเหตุระเบิดเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาในคืนวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่น
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบเก้า คน
โดยจุดที่เกิดระเบิดอยู่ด้านนอกอาคารสมาคมช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา
ส่วนนี้คือภาพหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของสหรัฐ
เคลื่อนวัตถุต้องสงสัยว่าอาจเป็นระเบิดชิ้นที่สองออกจากถนนสายที่ ยี่สิบเจ็ด
ซึ่งห่างจากจุดที่เกิดระเบิดไปเพียงไม่กี่ช่วงถนน
เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นและจุดที่พบวัตถุต้องสงสัยอยู่ในเขตเชลซีบนเกาะแมนฮัตตัน
ซึ่งเป็นย่านที่พักอาศัยของกลุ่มคนที่มีฐานะดี
ขณะเดียวกันก็เป็นย่านที่บรรยากาศช่วงค่ำคืนสุดสัปดาห์ค่อนข้างคึกคัก
เนื่องจากเต็มไปด้วยร้านอาหาร ไนท์คลับ บาร์ ไปจนถึงห้องแสดงผลงานศิลปะ
ส่วนบริเวณสี่แยกใกล้จุดระเบิดบนถนนสายที่ ยี่สิบสาม
เป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟใต้ดิน
เขตเชลซียังเป็นหนึ่งในพื้นที่ชุมชนคนหลากหลายทางเพศ
แห่งสำคัญของนครนิวยอร์กด้วย
โดยมีสถานบันเทิงของคนหลากหลายทางเพศ
ตั้งอยู่ในย่านดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเชลซี
ใกล้กับจุดที่เกิดระเบิดคนนี้บอกว่า
ตอนเกิดเหตุเธอได้ยินเสียงดังสนั่นเหมือนฟ้าผ่า
ซึ่งทำให้รู้สึกหวาดกลัวมาก
ส่วนผู้ที่พักอาศัยอยู่ใกล้จุดระเบิดอีกคนบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเขาอยู่ในห้องนอนบนชั้นเก้าของอพาร์ทเมนต์
หลังได้ยินเสียงเหมือนระเบิดก็เปิดหน้าต่างออกมาดู
พบว่าถนนด้านล่างเต็มไปด้วยขบวนรถตำรวจที่มุ่งหน้ามายังที่เกิดเหตุ
ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ขณะที่ผู้อยู่อาศัยในพื้นที่อีกหลายคนเผยกับสื่อท้องถิ่น
ว่ารู้สึกวิตกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะโดยปกติเขตเชลซีค่อนข้างเงียบสงบ
แตกต่างจากย่านใจกลางเมืองหรือศูนย์กลางทางการเงินอย่างวอลล์สตรีท
หลังเกิดเหตุทางการสั่งตำรวจเพิ่มการรักษาความปลอดภัย

โดยเหตุระเบิดในย่านแมนฮัตตันครั้งนี้
ช่วงสัปดาห์แห่งการประชุมสมัชชาแห่งสหประชาชาติ
ที่ผู้นำประเทศและผู้แทนระดับสูงของรัฐบาลประเทศสมาชิก
จะเดินทางมาร่วมการประชุมที่นครนิวยอร์ก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน